ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องการเสียชีวิตแบบมีเงื่อนงำของช่างซ่อมรถยนต์คนหนึ่งที่ถูกรถไฟชน
แล้วเขาก็แบบมีเงื่อนงำว่าเอ๊ะคนนี้ถูกชนเสียชีวิตแต่ว่ามีเพื่อนที่ขี่จักรยานยนต์มาด้วยกัน
แล้วทำไมถึงเวลาเกิดเหตุแล้วหายไปไหนไปเลยเออก็นึกว่ามันมีเงื่อนงำอะไรหรือไม่เนี่ยนะคะ
ล่าสุดเพื่อนผู้ตายเข้าให้ปากคำกับตำรวจแล้วบอกว่าคืนเกิดเหตุคือเมาจนหลับ
ตื่นเช้าถึงรู้ข่าวว่าเพื่อนตายอะค่ะกรณีที่มีคนไปพบศพนายสุนทร
คณะโทอายุ สี่สิบห้า ปี อาชีพช่างซ่อมรถยนต์ ถูกรถไฟเฉี่ยวชนจนเสียชีวิต
แล้วคือสภาพศีรษะคือหายไปทั้งแถบเนี่ยนะบริเวณก่อนถึงสถานีรถไฟบ้านหนองตราด
หมู่เก้าตำบลหนองตราดอำเภอเมืองบุรีรำ นางปาริดาบวรรัตนกุล
อายุหกสิบห้าปีภรรยาผู้ตายบอกว่าคือยังติดใจว่าทำไมสามีมานอนตายตรงนี้ค่ะ
ไม่ใช่เส้นทางที่ปกติใช้กลับบ้านเลย และเท่าที่รู้มาคือวันเกิดเหตุ
สามีไม่ได้ไปคนเดียวแต่ว่าซ้อนท้ายจักรยานยนต์ให้เพื่อนเป็นคนขี่
แต่เพื่อนคนนั้นเป็นใครไม่รู้อันนี้ภรรยาไม่ทราบรถจักรยานยนต์ของสามีเองก็หายไปด้วย
กระทั่งต่อมาตำรวจไปพบว่ารถจักรยานยนต์ผู้ตายเนี่ยนำไปจอดทิ้งไว้ที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์นี่แหละ
ห่างจากจุดพบศพประมาณ สิบ กิโลเมตร ก็เลยนำรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปเก็บไว้ที่โรงพักเพื่อตรวจสอบ
และก็จะต้องเรียกตัวเพื่อนของผู้ตายมาสอบสวนต่อไปนะคะ จนกระทั่งล่าสุดผู้สื่อข่าวเดินทางไปถึงบ้านผู้ตาย
พบกับเพื่อนของผู้ตายที่ขี่จักรยานยนต์ไปจอดไว้เนี่ยที่สถานีรถไฟจังหวัดบุรีรัมย์เจอตัวแล้วนะคะ
คือนายชินดนัยครองกระโทกหรือน้อยอายุสี่สิบปีสภาพก็ยังเนี่ยค่ะ
พูดไปด้วยเมาเมานิดนิดไปตลอดนะคะเพราะเขาชอบดื่มเหล้า ค่ะ
นายน้อยให้ข้อมูลบอกว่าห้าโมงเย็นยี่สิบสามมิถุนายนตัวเขาและผู้ตายชวนกันไปกินเหล้าที่กระท่อมของตาหงอก
เป็นที่ประจำเขาแหละระหว่างนั้นผู้ตายโทรหากิ๊กสาว มีพาดพิงถึงกิ๊กสาวด้วย
บอกว่าจะมางานศพหลวงพ่อที่วัดหรือไม่แล้วผู้ตายก็เดินไปคุยโทรศัพท์แถวรางรถไฟ
คาดว่าจะไปนอนคุยแถวนั้นนะคะคืออาจจะเอาหัวไปเทินรางรถไฟนอนคุยโทรศัพท์
ทีนี้พอสักสองทุ่มนายน้อยกับตาหงอกก็เมาแล้วอะ
คือเมาทั้งคู่แล้วหลับไปเลยตื่นมาอีกทีหกโมงเช้า
มีคนมาบอกว่าเห็นผู้ตายนอนอยู่ตรงรางรถไฟแต่ไม่มีหัว
เนี่ยค่ะฟังเสียงของเพื่อนผู้เสียชีวิตหน่อยนะคะ
คนตายนี่ ถือโทรศัพท์ไปคุยกับแฟนเขานะ
แฟนนะไม่ใช่เมียนะกิ๊กเขาแหละผู้หญิง
เพื่อนผู้หญิงเขาเนอะไปนั่งอยู่ข้างทางรถไฟคุยคุยอยู่ข้างทางรถไฟเนี่ย
อันนี้นอนตั้งแต่สองทุ่มแล้วสองทุ่มกว่านอน
ตื่นเช้าหกโมงมาเห็นไอ้ตาคนกินด้วยกันนี่แหละ
บอกน้อยมึงไปเบื้องแนวบอกทอดถือรถไฟเหยียบตาย
รับประกันว่าไม่มีการทะเลาะวิวาสเถียงเงียงกันดอก
เนี่ยค่ะแล้วหลังจากที่พบว่าเพื่อนตายแล้วเนี่ยนายน้อยเขาอ้างว่าเขาก็เลยขี่จักรยานยนต์ของผู้ตาย
จะไปแจ้งความที่สพเมืองบุรีรำ
แต่รถน้ำมันใกล้หมดเร็วไปจอดไว้ก่อนที่สถานีรถไฟ
เขาก็กลับบ้านเอาทีนี้ถามว่าไปถึงขนาดนั้นแล้วอะ
ไหนบอกจะไปแจ้งความทำไมถึงกลับบ้านอะนายน้อยบอกว่าตอนนั้นเขายังตกใจค่ะ
แล้วไม่มีเงินด้วยก็เลยกลับบ้านดีกว่าอ้าว
เมื่อคืนนี้ตำรวจเลยเชิญตัวทั้งตัวในน้อยและในหงอกเนี่ย
ที่บอกว่าร่วมนั่งดื่มด้วยกันเนี่ยนะคะไปสอบปากคำ
แล้วก็ปล่อยตัวกลับเพราะว่าไม่มีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมค่ะ
ส่วนศพผู้เสียชีวิตครอบครัวนำไปบำเพ็ญกุศลที่สุรินทร์นะคะ ค่ะ